คุณผู้ชมคะใครที่จอดรถเอาไว้ริมถนน
แล้วก็ชอบสตาร์ทเครื่องติดไว้บางที
ระวังข่าวนี้ให้ดีนะคะเพราะว่าอย่างเหตุการณ์นี้เนี่ย

จู่ขึ้นมาขึ้นรถกระบะที่สตาร์ทเครื่องไว้
แล้วก็ขับออกไปค่ะจนสุดท้ายไปชนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ

เดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดนี้ก่อนเลยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้ชายเสื้อขาวที่เขาเดินอยู่ริมถนนนั้น
คือเขาก็กำลังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่านี่รถคันที่ผ่านหน้าไปเมื่อสักครู่นี้

เขาจอดแล้วลงไปแป๊บเดียว
ปรากฏว่ามีคนร้ายเนี่ย ขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับออกไปเลย
คือเขาเห็นต่อหน้าต่อตาก็พยายามวิ่งตามไป
สุดท้ายก็จะมีช็อตที่เขาเดินย้อนกลับมา
ก็จะแจ้งความเรื่องนี้กับตำรวจค่ะ
โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดหน้าหมู่บ้านพฤกษาสามถนนบางไผ่
หนองพราวงายที่ตำบลบางคูรัฐอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ

ทผู้เท่ายหญิง สามเจ็ดศูนย์สอง กรุงเทพมหานครนะคะ
ของนายบุญชูมาลัยจันทร์
จอดเอาไว้ริมถนนแบบติดเครื่องนี่แหละ
ต่อมาค่ะตำรวจก็ตรวจสอบพบว่ารถกระบะประสบอุบัติเหตุ
ไปชนขอบทางจนล้อแม็กซ์หน้ามันแตกทั้งสองข้างเลย
จุดที่เกิดเหตุก็คือปากทางเข้าโรงเรียน

คนร้ายพอเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ล้อแม็กซ์สองล้อหน้าแตกเนี่ยนะคะคนร้ายก็รีบลงจากรถกระบะคันนี้
เรียกแท็กซี่เขียวเหลืองแล้วก็นั่งหลบหนีไป
แต่โดนสกัดจับได้ในพื้นที่อำเภอบางใหญ่นะคะ
และผู้ก่อเหตุก็คือนายธนวัฒน์กอบกู้ธรรมอายุ ยี่สิบสี่ ปี
จากการสอบปากคำก็พบว่ามีอาการคล้ายคนเมา
ก็เลยนำตัวไปตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดคนนี้นั่นแหละ
ปัสสาวะก็พบว่าเป็นสีม่วงมีสารเสพติดอยู่ในร่างกายนะคะ
เจ้าของรถบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
ผมจอดรถสตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้ริมถนน
แล้วลงไปโอนเงินที่ธนาคารฝั่งตรงข้ามแป๊บเดียว
ยังไม่ทันโอนเงินเลยได้ยินเสียง
เป็นเสียงเหยียบคันเร่งของรถยนต์ดังขึ้น
หันมาดูอีกทีนึงอ้าวมีคนขับรถผมออกไปแล้ว
ก็เลยวิ่งออกมาดูแล้วก็แจ้งตำรวจที่ป้อมนะคะ
อยากฝากเตือนเจ้าของรถทุกคนด้วยว่าอย่าประมาท
อย่าสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้แล้วก็ลงไปทำธุระ
เพราะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกได้นะคะ
ฝากเตือนทุกๆคนนะครับที่ สตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วก็เสียบกุญแจคาไว้นะครับ
นี่ก็เป็น ครั้งแรกของผม ที่ ประมาทไปครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ
ทำงานได้ ดีมากแล้วก็รวดเร็วมากครับ ทางด้านตำรวจบ้างนะคะพลตำรวจตรีสุศักดิ์ ปรักกกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีก็ย้ำเลย
บอกว่าเรื่องการสตาร์ทรถแล้วก็เสียบกุญแจคาไว้เนี่ยระวังเลยนะ
อาจจะเป็นช่องทางให้คนร้ายลงมือก่อเหตุได้
ดังนั้นถ้าเกิดว่าต้องการไปทำธุระให้หาที่จอดให้ดี
ดับเครื่องล็อกรถยนต์เอาไว้
แล้วก็เบื้องต้นค่ะพนักงานสอบสวนก็ได้แจ้งข้อหา
วิ่งราวทรัพย์กับนายธนวัฒน์กรอบกู้ธรรม
แล้วก็มีการนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ค่ะยังไงก็ป้องกันไว้ดีกว่าแก้